คุณผู้ชมเรื่องของอาหาร การกินยังไม่หมด ค่ะ
ช่วงนี้ผมจัดให้อีกหนึ่งที่บอกเลยว่าอร่อยเหมือนกัน
เย็นตะโฟแบบใหม่ทำไมมันถึงได้กรอบขนาดนี้
บอกเลยนะว่าขายกันมาหลายสิบปีแล้วเป็นสูตรโบราณ
ที่ได้ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ

อ้าวไปดูสิครับเพราะว่าร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหาร
ที่เขาขายเย็นตะโฟกรอบ

ตาโฟกรอบกรอบนี่ชื่อร้านนะ

เดี๋ยวจะได้คลายความสงสัยนะครับ
แต่บอกไว้ก่อนนะเขาเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
กว่า สามสิบ ปีที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นครับ
สีของน้ำซุปคุณเห็นไหม บอกได้เลยถึงความ

นี่นี่ความกรอบของมันความกรอบของมันมีอะไรบ้าง
มีหนังหมูชุบแป้งทอด โอ้ตายแล้วเนี่ยค่ะคุณ แล้วใส่ไปพร้อมกับปลาหมึกกรอบ
กัดเข้าไปดังกวบกราบกวบกราบ

เออลิ้นตัวเองเนี่ย ไม่ใช่
ค่อยเคี้ยว เคี้ยวเร็วไปก็เคี้ยวลิ้นตัวเองสิปะโท
แต่ที่ดังกรุบกรับกรุบกรับจริงนั่นก็คือหนังหมูชุบแป้งทอดกับปลาหมึกกรอบ
ที่กัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันกรอบจริงแล้วความอร่อยของมันก็คือน้ำซุปที่มันเข้ากันเข้ากัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเขาติดใจคือสิ่งที่ผมบอกไปว่ามันกรอบเนี่ยนะ
เวลาเขาใส่ลงไปในชามเย็นตะโฟไอ้ที่ทอดกรอบส่วนใหญ่มันจะยุ่ยมันจะไม่กรอบ
แต่ที่ร้านเขามีวิธีการทอดที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านใส่เข้าไปนานแค่ไหนมันก็ไม่ยุ่ยไม่เละเพราะมันกรอบนะ
เปื่อย ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าน้องใบตอง ก็คือคุณสัญญาทิติอภินันท์อายุ ยี่สิบสอง ปี ไปเลย
เจ้าของร้านเขาเล่าว่าเขาได้การสืบทอดสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟมาจากต้นตระกูลของเขา
ถ่ายทอดวิทยายุทธ์กันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นกว่าสามสิบปี
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับจากรุ่นลูกรุ่นหลานที่ได้รับต่อมาจากคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ได้รับจากคุณตาคุณยายคุณปู่คุณทวดอาม่าอากงอาอึ้งอาซ้ออาอะไรนั่นแหละ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นั่นแหละ เออเออรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่าสืบทอดมานาน
นั่นแหละเขาสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับส่วนเมนูเด็ดที่ทางร้านเนี่ย
เขาจัดให้ก็คือเย็นตะโฟกรอบอย่างที่ผมบอกไปสองกรอบสองกรอบ
มีไอ้นี่ด้วยนะเต้าหู้กรอบอะ เออเห็นเขาทอดเนาะกรอบเลยน่าทานมากเลยอะ
ครับน้ำซุปนะที่ผมบอกว่าทีเด็ดเขามีความหอมกลมกล่อมเพราะว่าในน้ำซุปเขาใส่อะไรรู้ไหม
อะไรคะ กระดูกไก่เคี่ยวให้หอมจนเต็มที่เคี่ยวอย่างยาวนาน
เพื่อให้ได้น้ำซุปที่มันหอมกลมกรอบจริงจริงแล้วก็หนังหมูกับปลาหมึกที่มันกรอบเนี่ย
ผมบอกเลยว่าคุณต้องทานแล้วถ้าไม่พอใจเพิ่มอีกเพิ่มได้เลยสั่งแยกมาได้อีกเป็นถ้วยอะ
นี่แหละครับสูตรเด็ดของที่ร้านกับเย็นตะโฟกรอบทานแล้วอร่อย
ใครก็ติดอกติดใจนะครับคุณผู้ชมครับไปกันได้เลยฮะ
ผมย้ำให้อีกครั้งว่าที่นี่ขายอยู่ที่บริเวณริมทางตลาดโต้รุ่งตำบลหยวนอำเภอเชียงคำ
จังหวัดพยาวเปิดขายตั้งแต่สิบโมงเศร้า
เดี๋ยวสิบโมงก็เศร้าแล้วเหรอ สิบโมงเศร้าเนี่ยมันอีสาน
แต่ถ้ามาที่ภาคเหนือพยาวแบบนี้ก็สิบโมงเช้าละเจ้า เจ้า
เช้าก็เจอกันแล้วยาวไปจนถึงยี่สิบนาฬิกานะฮะ
ค่ำกลางคืนเขาก็ขายเหมือนกันเพราะฉะนั้นอร่อยได้ทั้งวี่ทั้งวัน
ไปลองทานกันดูครับเย็นตะโฟกรอบที่จังหวัดพยาว
สุดยอดจริงเย็นตะโฟเนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือสีของน้ำซุป

คือดิฉันรู้สึกว่ามันประหลาดอะ
มันเหมือนเป็นของหวานนะเออสีมันสวย
แล้วก็อยากลองทานหนังหมูกรอบๆอะ น่าจะแบบนะมันไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยมีโอกาสอยากให้ไปลองชิมลองทานกันดูได้จูงมือคนที่คุณรักไป ใช่